การล้อกันว่าจะติดโควิดหรือเปล่า

สุดท้ายเนี่ยนัดมาเจอกันจะมาเคลียร์กัน
กลายเป็นว่าไปตบไปตีกันนะครับท่านผู้ชมครับ
หยุด หยุด มึงเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่าทำพ่อกู อะไร อะไร พ่อพอแล้ว
พ่อพอแล้ว

เดี๋ยวหยุดเอง พ่อพอแล้ว

ฮะ จากผู้หญิงสองคน คู่หนึ่ง
ผู้ชายไม่รู้ยังไงจะไปห้องไปห้ามกัน
กลายเป็นว่าทั้งคนหนุ่มคนแก่ก็ใส่กันเลยทีนี้

เมกับปุ๊กนะฮะท่านผู้ชมครับ
เสื้อสีขาวเนี่ยมาที่บ้านของอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ชุลมุนตามภาพนั่นแหละ
คือสาเหตุต้นเรื่องเนี่ย
ผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาโพสต์ท้าทายผ่านทางเฟซบุ๊กกันก่อน

พ่อพอแล้ว เดี๋ยวหยุด
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา

ปุ๊กนี่เสื้อสีกรมท่าฮะ

ปุ๊กบอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบสองมกราคม

ผู้ชายอีกคนที่มากับเมย์เนี่ย

มากับพวกอีกห้าคนถึงเจ็ดคน

เคลียร์เรื่องที่ก่อนหน้านี้เมื่อหกเดือนก่อนเนี่ย

มีกลุ่มไลน์ของเพื่อนไงค่ะอ่า

ท้าตบอะไรกันเรื่อยมานะครับ

นี่คือโพสต์นะฮะที่โพสต์กันไว้นะครับทุกผู้ชมครับ

อีกวันหนึ่งเมย์เนี่ยเลยมาหาถึงบ้าน

ระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังตบอะไรกับเมย์อยู่เนี่ย

เดินเข้าไปแล้วคือเดินเข้าไปบอกพอแล้ว

แต่ถูกแฟนของอีกฝั่งนึงเนี่ย

ผลักแล้วมาทำร้ายพ่อเธอจนบาดเจ็บ
โอ้โห

อยากให้ตำรวจเนี่ยเอาผิดกับอีกฝั่งหนึ่ง หนึ่งก็คือบุกรุกสองก็คือเรื่องทำร้ายร่างกาย ทั้ง ค่ะ ค่ะ
ตัวเธอแล้วก็พ่อที่ถูกทำร้าย เขาเป็นโควิดแต่ซึ่งการที่เราไปหัวเราะเขาเนี่ย
คือผลเขามันยังไม่ได้ออกว่าเขาเป็น

คือเป็นแชทกลุ่มค่ะของเพื่อนสี่คน

แต่คือมีคือมีหนึ่งในในเขา

ก็เลยโมโหเขาก็เลยโพสต์หน้าเฟสท้าตบหนู

ก็คือคือถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ตามนั้นแหละ

คือทะเลาะวิวาสยังพอเข้าใจได้

แต่การที่คนของคุณฝั่งคุณมา

คือถ้าแยกมันก็ต้องเป็นการจับแยก

ปุ๊กบอกมีไลน์เพื่อนกันอยู่สี่คน
คุยเรื่องเมย์ว่าจะติดโควิดหรือเปล่า

เขายังไม่พร้อมจะตอบคำถามนะ

โอ๊ตนี่ไปด้วยนะครับทุกผู้ชมครับบอกว่าตัวโอ๊ตเนี่ยรู้จักกับทั้งสองคนเลย
ปุ๊กแล้วก็เมย์ อยากให้ทั้งคู่เนี่ยจบเรื่องระหว่างกัน
ตัดสินใจพาเมย์ไปหาปุ๊กที่บ้านเพื่อจะให้ไปเคลียร์
แล้วมันก็บานปลายนี่ฮะซึ่งโอ๊ตบอกว่าที่มาบอกว่า
ตัวเขาเนี่ยไปทำร้ายคนแก่เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายนะ
คือก็พยายามเข้าไปห้ามอยู่เหมือนกันนั่นแหละ อืม เจตนาเราไม่ต้องการให้เขาทะเลาะกันเนื่องจากเขามีการโพสต์ว่ากันท้าทายกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา ก็เป็นคนรู้จัก ทั้งคู่ทั้งสองคนเนี้ยรู้จักจากเราเพราะเราเนี่ยก็เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วไอ้คุณปุ๊กอะไรเนี่ยเขาก็ ไม่พอใจเขา อืม
ก็ไปหา น้องผู้หญิงอีกคนนึงว่า เอ่อให้ออกมาคุยออกมาเคลียร์แต่เขาทำงาน อืม
เขาก็เลยไม่ได้ออกมาเจอเราก็เลยบอกว่าถ้ามันปล่อยเรื่องให้ยาวนานไปเนี่ย
เดี๋ยวมันจะยิ่งบานปลายแล้วเดี๋ยวทะเลาะกันไม่ดี เจตนา ครับ
เพราะเราเป็นผู้ใหญ่เราก็เลยบอกว่าขอให้คุยกันเถอะ

เราเป็นผู้ใหญ่ เราก็เลยคิดว่าเราจะไปคุยกับผู้ใหญ่ของเขาเพื่อที่ว่าจะยุติปัญหาระหว่างกันไม่เพื่อไม่ให้มีปัญหา
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นท้องที่สอนอดอนเมืองนะครับ
ตำรวจบอกว่าได้แจ้งข้อหากับทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ
คือร่วมกันทะเลาะวิวาสส่วนเรื่องที่ทางฝั่งของฟุ๊กนะ
จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีบุกรุกกับอีกฝั่งหนึ่งที่มาที่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวต้องเรียกทั้งสองฝั่งมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
โอ้โหนี่สืบเนื่องจากลายหลุดเลยเนี่ย
แล้วก็คือยังไงนะล้อกันไปตั้งแต่เมื่อ

เดือนที่แล้วแล้วก็เคลียร์กันไม่ได้สักทีนึง
ก็คือเหมือนท้าแบบท้าตบกันไปเรื่อยใช่ไหมคะ
นี่มันหลายกรณีแล้วนะไอ้ที่แบบว่ามามาเคลียร์กันหน่อย

นัดมาเคลียร์กันหน่อยสุดท้ายมาเจอเนี่ยเป็นเรื่องทุกทีเลย
ต้องทำยังไงดีล่ะมันถึงจะแก้ปัญหานี้ได้